ยังอยู่ที่เรื่องราวของแบตมินตันนะครับ
เมื่อวานนี้ที่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้นะครับ
ในประเภททีมหญิงนะครับซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ
เพราะว่านักกีฬาในชุดนี้นะครับก็มีทั้งตัวเก่าครับ
รวมไปถึงดาวรุ่งครับ ก็มีสองพี่น้องดาวรุ่งอย่างอูนาอันนานะครับ
ที่ก็ถือว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการจะมาทดแทนรุ่นพี่ได้นะครับ
ติดตามรายงานจากคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
มองว่าเป็นการเตรียมตัวชั้นดีนะครับ
ก่อนที่พวกเขาจะไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของโลกในปีนี้ครับ
พลังแห่งดาวรุ่งนำมาซึ่งความสำเร็จของแบดมินตันหญิงทีมชาติไทย
และมูนาเบญภาเอี่ยมสะอาดสองพี่น้องที่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้
หลายคนอาจคุ้นชื่อมาบ้างแล้วเพราะทั้งสองเริ่มเฉิดฉาย
ไต่เต้าจนก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับสิบสามของโลกณขณะนี้
ทั้งคู่เริ่มต้นจากการเล่นเดี่ยวก่อนจะถูกจับให้มาเล่นคู่กัน
เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กอบโกยความสำเร็จมาแล้วหลายรายการ
ลับความสำเร็จของทั้งคู่คือการเข้าใจกัน
ถึงจะเป็นพี่น้องโดยสายเลือดสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก
แต่การเล่นแบตมินตันประเภทคู่ทำให้ต้องปรับระบบความคิด
ค่ะมันอาจจะมีแบบว่าเราคุยกันเหมือนแบบฟิลแบบพี่น้องอะค่ะ
มันก็เลยบางทีคนนอกอาจจะมองว่าแบบเออเหมือนเราทะเลาะกัน
แต่จริงเราไม่มีฟิลที่แบบว่าเราจะทะเลาะกันหรือแบบเราจะดุจะด่าจะอะไรกันอย่างนี้
แม้จะถูกยกให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการแบตมินตันไทย
แต่ทั้งสองมองว่าเวลาไปแข่งขันต่างประเทศยังแพ้จากคู่แข่งระดับท็อป
รู้ตัวว่ามีข้อเสียเยอะยังต้องพัฒนา
หมายหลังจากนี้ของทั้งคู่พุ่งเป้าไปที่ระดับสูงสุดคือโอลิมปิก
และปีนี้ถือเป็นปีที่สำคัญทุกรายการมีผลต่อการเก็บคะแนน
ขณะที่ซีเกมมูนากับอันนาต่างมองว่าเป็นรายการที่ดี
ที่ทำให้พวกเขาได้ฝึกซ้อมก่อนเดินหน้าลุยรายการใหญ่ในปีนี้
มีการเก็บแรงกิ้งเพื่อไปโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
เราก็คาดหวังว่าเราจะมีโอกาสติดท็อปแปด
เพื่อให้ไปแข่งในรายการโอลิมปิกค่ะแต่ว่าเราก็ไม่กดดัน
เพราะว่ายังมีคู่ที่เป็นคู่พี่ที่ยังอยู่เหนือกว่าเราอยู่ค่ะ
แต่ก็เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เก็บคะแนนในแต่ละแต่ละรายการให้เยอะที่สุดค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แต่ก็ไม่ได้มาแรงขนาดนั้นค่ะ
ก็เราเราสองคนก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็เต็มที่ทุกรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ
เปิดรับโอกาสที่เข้ามาอย่างเต็มที่จะเป็นกุญแจสำคัญ
ที่ทำให้สองพี่น้องมูนาและอันนาพัฒนาจนก้าวไปเป็นนักแบดมินตัน

ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุล
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา